สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
แล้วก็ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
ให้ได้คุณผู้ชมนั้นติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับและก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกครั้งด้วยนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ทางรายการอยากให้ทุกท่านนั้นรับชมรับฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่าครับ
แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราเป็นหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับ
ซึ่งผมกับแขกรับเชิญท่านนี้มีชื่อเดียวกันนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

คุณแจ๊คครับปกติเนี่ยเราจะยกหูคุยกัน

และวันนี้คุณแจ๊คมีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุ

เอียนไม่ใช่เอียนหน้าผมใช่ไหม ไม่ใช่

ก็คือเรื่องนี้มันย้อนกลับไป
ตอนสมัยผมเลิกเล่นดนตรีแล้ว

ผมกลับมาบ้านมาเปิดกิจการ

แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผม

แล้วผมก็ไปเจอรุ่นพี่

เขาบอกว่าแจ๊คชั่วโมงนี้

หลังจากนั้นประมาณสักประมาณปีหรือสองปีนะที่ผมได้ไปทำ
ซึ่งใบบาร์แห่งนี้ไปเป็นที่แรกที่ผมจะเข้าไปเช่า
และเป็นที่สุดท้ายที่ผมเลือกด้วย
หมายถึงว่าบาร์นี้มันเคยถูกสร้างไว้อยู่แล้ว

เจ้าของบาร์เนี่ยเขาให้เช่าด้วยสาเหตุที่ว่า
เขาจะไปเที่ยวปีหนึ่งเต็ม

เพราะพื้นมันเป็นด้วยไม้แล้วมันใช้สีเพ้นมั่วไปหมด

ถูกจริงแต่เละกว่าอะไรอย่างนี้

ผมให้ชื่อพี่วุฒิแล้วกัน เจอพี่วุฒิพี่วุฒิบอกว่า
ถ้าสนใจเช่าพี่พี่คิดไม่แพง
ตอนนั้นคิดผมเขาเก็บเป็นรายปีฮะปีละแสนกว่าบาท
ตกเดือนละหมื่นนิดถามว่าสิบกว่าปีแพงไหม
ถ้าเป็นบนฝั่งอะแพงแต่เป็นที่เกาะไม่แพง
เพราะมีนักท่องเที่ยวมายังไงมันมีกำไรแน่
เพราะของเนี่ยแพงกว่าบนฝั่งจริงหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยบอกเลยผมอยู่ได้
แล้วข้อสำคัญคือเขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกใจไม่เป็นไร
ครึ่งปีค่อยจ่ายอีกทีหนึ่งได้ มัดจำครึ่งหนึ่งเดี๋ยวครึ่งค่อยจ่าย

คุยกันถูกคอเขาก็พาไปดูในร้าน

ซึ่งเราไม่เห็นไงเราก็โดนแล้ว

ห้องที่สองกับสามเนี่ยเขาแล้วแต่จะไว้นอนหรือเก็บของอะไรก็แล้วแต่เรา
ไปติดติดกันก็คือมีต้นมะขามใหญ่มาก

บ้านต้นไม้ชั้นสองเป็นลานโล่งมีห้องน้ำด้วย

แต่เขาใช้สลิงขึงไว้สี่ด้าน
พอขึ้นไปถึงก็มีที่นอนมีมุ้งมีเครื่องใช้สอยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าผมว่าผมเมาแน่ไอ้ที่เอ็นเนี่ย

เจ้าของเขาเลยบอกว่าดีแล้วที่ไม่ขึ้นมานอน

ผมก็เลยนึกว่าด้วยความที่เขาทักอย่างนี้ว่า

เขาให้อยู่ฟรีปรับปรุงร้านฟรีไม่คิดค่าเช่าด้วย

มีแต่ขึ้นไปชั้นสองนั่งเล่นบ้างเพราะมันเย็น

แขกดีตามเป้าตามที่เราคิดไว้ทุกอย่างดีมากๆ
แล้วคราวนี้บาร์ที่ดังมันมีอยู่สามบาร์ทั้งหาด ครับ
เจ้าของสามบาร์เนี่ยรวมทั้งผมมาคุยกัน ว่า

ตอนหลังเนี่ยปาร์ตี้ทุกอาทิตย์เลยคุณเลือกวันเลย
ถ้าวันที่ผมเลือกเขาจะปิดบาร์ของเขาสองบาร์ให้แขกมาจอยเราอืม
ถ้าวันที่เขาเลือกเราก็ปิดบาร์ให้แขกไปจอยเขา
แล้วธรรมดาผมบอกตรงผมอยู่บาร์เนี่ยผมเป็นคนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าก่อนจัดปาร์ตี้เนี่ยจะไม่ดื่ม
เพราะอีกวันปาร์ตี้มันจะงานหนักมาก
มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมซื้อของมาสต๊อก
ที่บอกว่าห้องแรกห้องครัวห้องที่สองเป็นห้องของลูกน้องที่เป็นต่างด้าว
ห้องที่สามผมจะนอนและเก็บของไว้ในห้องนี้
แต่ด้วยความสะเภาที่ผมออกมาจากห้องนี้ทุกครั้ง
ผมไม่เคยล็อกกุญแจมันก็เลยเกิดของหาย

ผมเลยตัดสินใจว่าห้องนี้เป็นห้องเก็บของเลยล็อกไปเลย

ก่อนปาร์ตี้ฝรั่งจะรู้ว่าพรุ่งนี้ปาร์ตี้วันนี้จะไม่มีการดื่มหนัก
ผมขึ้นไปนอนเร็ว ประมาณสักสี่ห้าทุ่มผมเริ่มเคลิ้มจะหลับ
ผมรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำหยดลงมาหยดลอดมุ้งเลยนะ ลงมาโดนหน้าผม
ผมก็เลยหรือฝนตกปล่อยเรารู้สึกเพราะมันเริ่มโยกแล้ว
เราก็เลยตัดสินใจลากที่นอนมากลางบ้านไอ้กลางกลางตึกเนี่ยแล้วก็เอามุ้งถอยมา
ผมก็หลับไปสักพักหนึ่งคราวนี้เหมือนเดิมมันมีน้ำหยดลงมา

มันหยดทะลุมุ้งพี่ก็ดูนะมันหยดทะลุมุ้งมาโดนหน้าผม
แล้วตรงที่ผมนอนมันเป็นโคมไฟระยะ ผมก็พยายามพอปรับ แสงได้ผมก็มองเพ่งไป
พอมองไปที่โคมไฟมันไม่ใช่โคมไฟพี่มันเหมือนเป็นผ้าผืนใหญ่
แล้วมุ้งพี่นึกถึงสภาพมุ้งมันยุบไหม แล้วสัญชาติยานคนมันต้องกัน
ผมก็กันไงพอมันเหมือนจะถึงหน้าผมไอ้ผ้าผืนนั้นมันหายไป
คือทั้งที่ตอนแรกไอ้ตอนที่ผ้ามันหล่นลงมาเนี่ย
คือแน่นอนว่าพอผ้ามันกระทบมุ้ง

หายไปมันช่วงแบบพลิบตาจริงพี่เหมือนผ้าหล่นลงมา

จนมาถึงเหตุหลักเลยคือ
ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงเทศกาล

ครับโอ้โหไฮเลยฮะช่วงนี้

โดยที่ไม่มีการจองห้องอะไรไว้เลย

เพราะงานเนี่ยมันเราเล่นสงการกลางวันอยู่แล้ว ครับ

ไปนั่งชั้นสองบ้านต้นไม้กันเถอะนั่งทำอะไรล่ะไม่รู้ว่าไม่เจอนานนั่งคุยก็ได้นั่งเล่นก็ได้คือเล่นไอเนี้ยไพ่อีไก่กินน้ำอะพี่ สี่คน อ่าเล่น ไพ่กินน้ำสนุกสนานนั่ง อืมอืมก็ไปหากิจกรรมเล่นกัน อืม
คุย ซึ่งนั่งตั้งวงสี่ทิศเนี่ย ผมหันหน้าให้บันไดชั้นสาม แล้วก็ห้องน้ำ ติดตรงเนี้ย แล้วทางลงล่างจะอยู่ฝั่งนี้ ก้อยนั่งฝั่งขวาครับ อืม

ผมคือแมนนั่งนั่งเล่นไปสักพักหนึ่ง
ผมสังเกตว่าก้อยลุกลี้ลุกลนคนแรกเลย
ก้อยจับขาผมปั๊บแจ็ค

อยู่ชั้นสองตรงเนี้ยหันหน้าเดินไปเป็นสามก้าวก็

ก็เลยบอกว่าทำไมว่าเฮ้ยก็ห้องน้ำนี้ก็เข้าสิ

ก็นั่งเล่นอีกแป๊บหนึ่ง
ฝั่งซ้ายนุ่นจับข้อมือผมบีบ
แจ็ค ไปไปพอยก้อยเนี่ยไปตอนนี้เลย
ผมรู้แล้วมันต้องเห็นอะไรแน่เลย อืม

ระหว่างที่เดินลงสองคนไม่มีใครเงยหน้าเลย

เดี๋ยวตอนนั้นเพื่อนอีกคนนึงยังอยู่ยังอยู่
แมนยังนั่งอยู่ข้างบนเพราะชวนลงมาไม่มา
ไอ้นู่นยังจับมือผมไม่ไม่ปล่อยอะ
ยังบีบมือผมแน่นมาก

มีของเจ้าของเขาอยู่เยอะ ครับ

เขาก็ไปนั่งอ่านหนังสือแล้วเหมือนเคลิ้มจะหลับ
อยู่ในพวังที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น

เพราะว่ามุ้งอะพี่มันดันมาเป็นหน้าคน

เหมือนมองพยายามจะมองทะลุมุ้งเข้ามาเอาหน้าดัน มุ้ง หน้า ดันมุ้งเข้ามาเลย ก้อยวิ่งลงมาเหมือนกันแต่ ก้อยสติแข็งมากก้อยบอกว่านี่ไงวันนี้ฉันกะชวนนอนตรงนั้นสี่คนเลย ถึงมาชวนขึ้นไปนั่งเล่นกัน แล้วบอกแล้วทำไมแกเห็นอะไรต้องลงมาระหว่าง ครับ อ่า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

ผมก็ตะโกนเรียกเฮ้ยแมนแมน

ก้อยกับนุ่นซึ่งนุ่นนุ่นเป็นแฟนกับแมน

เล่าให้ฟังแล้วแล้วเราเคยเจอแล้วอะ

ก็เงยหน้าขึ้นไปแล้วชั้นสามมันจะเบี่ยงไปอีกใช่ไหมพี่

มันเจอหน้าคนสภาพเหมือนคุมฮูตคุมผ้าอยู่
แต่ในนั้นเราไม่เห็นหน้านะแต่เราเห็นตา

คือประมาณว่า อย่าพูด
โอ้ย ผมก็เด้งตัวออกมา

เพื่อจะตะโกนเรียกจากข้างล่าง ครับ เหมือนเดิมนุ่นเดินมาจับมืออย่างเงี้ยก้อยอยู่
ข้างนี้ผมก็ตะโกนเรียกกันสามคนไอ้แมนไอ้แมน แป๊บเดียวไม่ถึงสองนาที นุ่นดึงมือผมเข้าไป
แล้วร้องกรี๊ด เฮ้ยแกเป็นไรใครยืนชั้นสามไม่รู้ใครอยู่ชั้นสามไม่รู้ซึ่งสภาพที่เห็นเหมือนกัน คือเป็นคนคุมผ้าไว้
รู้เลยฮะ ลูกน้องผมที่บอกเป็นต่างด้าวผมเรียกเลยไอ้นัทขึ้นไปเรียกเพื่อนพี่มาที
ไม่เอาลูกพี่ยังไงก็ไม่เอาทำไมวะอุ้ยพี่ก็รู้ว่ามีอะไร
อ้าวมาโบ้ให้ผมพี่ก็รู้ว่ามีอะไร แล้วบังเอิญรุ่นพี่ที่บอกว่าชวนผมไปอยู่
ครับชื่อพี่อ๋องพี่อ๋องบอกเหลวไหลมีอะไรไม่มีอะไรงั้นอะ
เดี๋ยวขึ้นไปตามให้เดินมาจากข้างหลังเลยจะโวยวายทำไมนักหนา
แกเดินขึ้นไปสองก้าวแกชะงัก ผมรู้ว่าแกเห็น แต่ด้วยความใจอะ ครับ อืม
แกเดินขึ้นไปสักประมาณบันไดสักสามขั้นซึ่งหัวมันก็จะพ้น
ตรงนั้นแล้วจะมองเห็นแล้ว พอพ้นสามก้าวแกโวยวายมึงรีบขึ้นมาเร็ว
เพื่อนมึงตายแล้วมั้ง คราวนี้พวกผมสามสี่คนที่อยู่ข้างล่าง เฮ้ย
รีบวิ่งขึ้นตามขึ้นไปแกขึ้นมา สภาพที่เห็นคือเพื่อนผมนอนหงาย ครับ
แล้วมือมันหงิกอ้าปากค้าง แล้วระหว่างร้านผมกับโรงพยาบาลที่อยู่บนเกาะเนี่ย ช็อกอย่างนี้เหรอ
มันคนละฝั่งกันเลย กู้ภัยก็ไม่มีสมัยก่อน โทรเรียกไปผมพยายามสองคนช่วยกันอุ้มเพื่อนผม ครับ
มากลางร้านประถมพยาบาลให้ฟื้น กว่ารถพยาบาลมาเพื่อนผมฟื้นแล้ว
สงบสติได้ พักใหญ่เลย ก็เลยถามว่าเป็นไง
เขาบอกว่าพอเนี่ยพุ่งลงไปนะ ก็นอนเล่นไง

มันเป็นพื้นไม้เป็นร่องร่องร่อง

กำลังเหมือนเกาะตัวแล้วจะลวมตัวลงมา
แต่พอเพ่งดีระหว่างนั้นมันไม่ใช่น้ำ
มันเป็นหัวคนทั้งหัวหล่นลงมาทั้งตัว

สภาพนี้มันคือตัดคือมันช็อกไปแล้ว ครับ

นัทมันบอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง

มันก็เก็บขึ้นไปแอบไปกินชั้นสาม

นัทเป็นคนเดียวที่ได้โดนผ้าคลุมตัว
หล่นลงมาคุมสัมผัสได้เลยว่าเป็นผ้าผืนหนึ่ง อืม

ทุกคนต้องเจอแล้วต้องวิ่งกระโดดลงมาเหมือนกัน

ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าของรอบผมที่เป็นบังกะโลเนี่ย

บอกตรงถามใครไม่มีใครรู้

จนวันหนึ่งที่บอกว่าข้างบาร์ผม

มีลูกน้องบังกะโลเขาเป็นคนอังกฤษชื่อเดฟ
เดฟเดินมาบอกผมว่า

คืนนี้ขอนอนกับยูสักคืนได้ไหม

แจ็คอยู่ตั้งนานแล้วแจ็คได้เจอเอียนยัง
ผมถามเอียนไหนวะ

สาม โอ้โห
ถามว่าเอียนคือใคร

เดฟบอกว่าความจริงเดฟก็มาไม่ทันหรอกนะ

คือเอียนเนี่ยเขาเป็นชาวอังกฤษ
ที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ได้เมียไทย
ซึ่งเคยทำธุรกิจอยู่ที่เกาะเหมือนกัน
แล้วก็โดนผู้หญิงขนไปหมดเลย

ก็เลยมาขอพี่เจ้าของบาร์เนี่ยเขาก็เขาเป็นคนที่โอเคอะ
เขาบอกหมดเลยว่าอยู่กับเราก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวช่วยกันทำ
แต่สภาพที่ตอนที่อยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่กันแบบไหนอยู่ยังไง
แต่มารู้อีกทีก็คือว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
พี่วุฒิเขาขึ้นฝั่งเพื่อไปสั่งของแล้วกลับบ้าน ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่เข้าไปต้อง เจ็ดถึงสิบ วัน
เขาบอกว่าวันนั้นเอียนขึ้นไปผูกคอตายที่ชั้นสาม
แต่ก่อนผูกคอตายเอียนเอาผ้าห่มสีเทาหม่นพี่นึกออกไหม

ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรบนนั้นจนพี่เขากลับมาแล้วหาไม่เจอขึ้นไป
เขาบอกว่าตอนเอาศพลงแค่จับศพก็หลุดแล้ว

ใช่ใช่หลุดออกจากกันแล้ว
เขาก็เลยเอาโคมไฟตรงนั้นมาใส่แทนตรงจุดที่ผูกห้อย
เอาโคมระยะนั้นมาแปะไว้แทน
เพราะบ้านหลังนั้นเขาก็ไม่กล้าลื้อตอนแรก
เฮ้ยเดี๋ยวนะวิธีการฆ่าตัวตายของเขาคือก่อนที่จะไปผูกคอตาย
เขาเอาผ้ามาคุมตัวเหมือนเหมือนผูกไว้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะ
ผูกตัวไว้แล้วก็ แขวน
จะเป็นผลพวงจากความผิดหวังจากผู้หญิงคนนั้น
น่าจะฮะเพราะว่าผมก็ผมเอาจริงผมก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของบาร์เท่าไหร่ในเรื่องนี้นะ
พอหมดสัญญาผมก็ออกแต่ผมกลับไปที่เกาะได้ทุกปีนะ
ตอนนี้ บ้านบาร์ก็ลื้อแล้วเป็นบางทำเป็นรีสอร์ทแล้ว
ผมย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เพื่อนฟื้นแล้วแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ

ผมอยู่ต่อครับผมไม่เคยยุ่งอีกเลยผมไม่เคยขึ้นอีกเลย
ผมไม่เคยขึ้นไป บ้านต้นไม้ผมไม่เหยียบเลย เลยเหรอฮะ
แต่มีฝรั่งฝรั่งชอบ ผมว่าแขกชอบขึ้นไป ผมห้ามไม่ได้พี่เพราะมันไม่มีประตูปิดเปิด
แล้วมันอยู่ข้างๆบริเวณบาร์ข้างนอก มันไม่ได้อยู่ในบริเวณของบาร์ อืมครับ
ซึ่งหลายครั้งที่ผมสังเกตเห็นก็คืออย่างนี้ขึ้นไปอยู่ไม่นานก็วิ่งลงมา
พอรู้ความจริงต้นสายปลายเหตุทั้งหมดแล้วครับยังเช่าที่นั่นอยู่อีกนานไหมฮะ
กว่าจะถึง low season นั้นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณสิงหาหรือกันยาผมก็กลับฝั่งแล้วครับ
เท่าที่รู้ทั้งรู้ว่าข้างบนน่ะเอียนเขายังอยู่เอียนในที่นี้คือชื่อ
คอตายเพราะว่าแฟนขนของหนีไปคือเลิกกับแฟน

เป็นคนเนี่ยมันไม่สามารถเป็นชื่อของตัวเองได้อยู่แล้ว

ที่เจ้าของปล่อยให้เช่าจริง๑ปีเนี่ย
ตัวผมที่คุยผมว่าคุยไม่ได้คุยรายละเอียดถึงว่าเป็นอะไรยังไงแต่ผมถาม

ที่ผมบอกว่าผมกลับไปแล้วลื้อหมดแล้ว
บ้านต้นไม้หลังนั้นก็ลื้อนะแต่ต้นไม้ยังอยู่
คือวิธีการฆ่าตัวตายลักษณะแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร
แต่ถ้าเป็นอีกความเชื่อหนึ่งคือ
ว่าจะมีคนผูกคอตายนี่เคยได้ยินกันหรือเปล่า?
ไม่รู้นะ ผู้หญิงคนไหนที่ผูกคอตายนี่

เขาเชื่อว่าวิญญาณจะเฮียน จะเฮี้ยนใช่อันนี้เคยได้ยิน

แต่ที่ผมบอกว่าเขาลื้อไปแล้วเนี่ย ครับ
มันมีคนเอาไม้ท่อนนั้นไปทำบ้าน

ใช่ฮะ แล้วก็มีคนผูกคอตายซ้ำ เออ

ทุกวันนี้ ก็ยังอยู่บนเกาะ
แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไงแล้ว

ผมว่าคนที่นั่นเขาน่าจะรู้กันหมดนะ

นอกจากคนที่เอาไปสร้างบ้านอะ

ผมก็ไม่อันนี้ ผมผม ไม่รู้ผมไม่รู้ เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่คุณแจ๊ค

มันเหมือนถูกกำหนดถูกลิขิตเอาไว้นะ

บนเกาะนั้นมันก็มีบาร์อื่น

ใช่พอมาเจอทั้งไฟเขาเปิดอะไรอย่างนี้

เนี่ยมันเหมือนถูกลิขิตเอาไว้ที่ทำให้คุณแจ็ค

แล้วก็ต้องเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกัน เออนะครับ
คือการไปเช่าสถานที่ลักษณะแบบนี้

มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะต้องมีเจอแบบนี้ทุกหลังนะ

แต่ถามว่าทั้งคุณแจ๊คแล้วก็เพื่อนคุณแจ๊ค

แค่ตอนที่บอกว่าน้ำหยดมาใส่หน้าคุณแจ๊คอะ

คือเอาจริง น้ำเหลืองป่ะ

นี่คือประสบการณ์ของคุณแจ็คนะครับ
หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลครับ

ที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครับ

สถานีผีดุของเราหมดเวลาลงอีกแล้วครับ
ครั้งหน้าแขกรับเชิญที่จะมาร่วมถ่ายทอด
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจะเป็นใครนั้น
คุณผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีครับ

นั่นก็คือทางไทยรัฐออนไลน์นั่นเองครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่าน
เข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ